อย่าว่าแต่คนเลยคุณผู้ชมค่ะสัตว์ป่ามันก็หนาวเหมือนเรา
เจ้าลิงจ๋อนอกจากผิงไฟยังจะใส่เสื้อด้วยนะ
น่าเอ็นดูจริงเลยสวนสัตว์ที่นี่น่ารักจริงนะคุณผู้ชมนะคะ
ว่างก็ไปท่องเที่ยวนะคะไปดูความน่ารักแบบนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนออกไปทำงานกันแล้วนะคะ
ช่วงนี้หลายพื้นที่โดยเฉพาะตอนบนคือภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออก
อุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ส่วนยอดดอยยอดภูก็ยังคงอากาศหนาวถึงหนาวจัด
อุณหภูมิที่ยอดดอยเนี่ยติดลบเกิดน้ำค้างแข็งเลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลคือภาคใต้ตอนนี้เป็นห่วงเป็นใยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีฝนตกลงมา
ดูข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมแผนที่อากาศกันนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าภาคใต้นะคะบริเวณจังหวัดชุมพรระนองลงไปจนถึงนราธิวาสจะมีสีเขียวๆส้มๆปกคลุมอยู่
ก็เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นว่ามีเมฆนะคะปกคลุมหนาทึบทำให้ฝนตกบริเวณดังกล่าวด้วย
ถ้าดูจากแผนที่อากาศเห็นเส้นพันสิบสองพาดผ่านตอนกลางของประเทศก็คือทำให้ลักษณะอากาศช่วงนี้ร้อนนะคะ
ขณะที่พันสิบสี่ พันสิบหกเนี่ยอากาศหนาวเย็นแตกต่างกันแบบนี้ทำให้เกิดลมแปรปรวนแล้วก็ส่งผลทำให้เกิดฝนในพื้นที่ตอนล่างของประเทศได้นะคะ
ดูลักษณะของอุณหภูมิจากโมเดลนี้ค่ะสีเขียวคุณผู้ชมดูเลยค่ะว่ามันจะเปลี่ยนไป
วันนี้อุณหภูมิว่าเย็นแล้วพรุ่งนี้จะอุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อยนะคะ
พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ภาคอีสานภาคกลางภาคเหนือเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงอากาศหนาวเย็นลมพัดมานะคะ
รวมถึงกรุงเทพมหานครเช้านี้ก็ลมแผ่วด้วยทำให้การสะสมของฝุ่นละอองก็ลดลงด้วยนะคะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องของฝนดูให้ชัดเจนหน่อยดีกว่านะคะว่าจะตกเวลาไหนพื้นที่ใดบ้างค่ะ
เช้าเช้านี้นะคะภาคใต้ตอนล่างนับตั้งแต่จังหวัดสงขลาพัทลุงกระบี่ตรังสตูล
ลงไปถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยฝนตกหนักเลยไหมคะ
สีส้มสีชมพูนี่นะคะก็คือฝนตกหนักฝนเข้มเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องวางแผนเรื่องการระบายน้ำรวมถึงการสัญจรให้ดีค่ะ
สำหรับใครที่ออกเรือค่ะคุณผู้ชมวันนี้คลื่นอ่าวไทยจะค่อนข้างสูงนะคะ
สูงประมาณสองเมตรสีน้ำเงินเข้มนั้นโดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่างนะคะ
ส่วนตอนบนประมาณหนึ่งถึงสองเมตรระมัดระวังการท่องเที่ยวและการเดินทางกันด้วยนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะไปดูความน่ารักของเหล่าสรรพสัตว์นะคะ
ไปที่วังน้ำเขียวคุณผู้ชมที่นั่นนะคะจะเจอกับเซเลปตัวหนึ่งก็คือกระทิง
นี่นี่คุณผู้ชมเป็นกระทิงเซเลปเจ้าตัวนี้เลยนะคะหลายคนเนี่ยไปดู
ไปชมกับตานะไม่เคยเห็นกระทิงตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะคะ
เป็นกระทิงประจำเขาแผงม้าค่ะชื่อว่าเจ้าทองดีนะคะ
เชื่องมากคุณผู้ชมมันอายุแปดปีเป็นเพศผู้นะคะออกมาหากินยากใกล้กับจุดที่นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์พักแรมล่ะค่ะ
เรียกได้ว่าคุณผู้ชมจะได้อยู่ระยะประชิดกันแบบนี้เดินสวนกันอย่างนี้เลยค่ะ
ไม่มีท่าทีดุร้ายเลยนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะให้ประมาทนะต่อให้เชื่องขนาดไหนมันก็คือสัตว์ป่าอาจจะมี สัญชาตญาณความดุร้ายแฝงอยู่นะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะผลักดันให้มันกลับเข้าสู่พื้นที่ของมันค่ะ
ด้วยสำหรับชาวกรุงเองอาจจะมีความเสี่ยงมากกว่าพื้นที่อื่นหน่อยเนื่องจากมีอุตสาหกรรม
แล้วก็มีการสัญจรมากมายโดยทางหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงเคลื่อนที่เร็วจังหวัดระยองนะคะได้ขึ้นบิน
ปฏิบัติการบริเวณอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซา
ถึงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะ
ก็ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกลงมา
ในพื้นที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองและพื้นที่ใกล้เคียง
เป็นการช่วยบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองในพื้นที่ให้เบาบางลงนะคะ
สำหรับข้อมูลจากทางทีมข่าวเนี่ยบอกว่าบริเวณดังกล่าวนั้น
จะมีฝุ่นละอองปกคลุมแบบนี้ต่อไปจนถึงสักวันที่ยี่สิบธันวาคม
เพราะฉะนั้นค่ะท่านใดจะออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน

แต่ว่าใครค่ะอยากที่จะพาครอบครัวไปท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่
ไปดูสัตว์เนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตของมันเหมือนกันนะคะ
อย่างสวนสัตว์ที่นี่น่ารักสัตว์เลี้ยงวิ่งเล่นกันน่ารักจริงคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นดิฉันขออนุญาตไปดูก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ